ยังคงเป็นประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็พูดถึงอย่างต่อเนื่องนะคะ
คนพูดถึงกันมากก็คือกรณีผู้ปกครองของเด็ก
ว่าทำไมไม่ดูแลเด็กให้ดีประมาทเลินเล่อหรือเปล่า
อยากจะให้มีการฟ้องร้องผู้ปกครองด้วย
แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะคนที่อยู่ในเหตุการณ์

ผู้ปกครองของเด็กไม่ได้ประมาทเลินเล่ออย่างที่เป็นข่าวนะคะ

ขณะที่เด็กชายชาวอเมริกันวัยสี่ปี
ตกลงไปในกรงของกอริล่า
ในสวนสัตว์ซินซิเนติในรัฐโอไฮโอของสหรัฐอเมริกา
จนทำให้เจ้าหน้าที่ต้องตัดสินใจ
ปลิดชีวิตฮารามเบกอริล่าสายพันธุ์ที่ราบต่ำตะวันตก
ซึ่งใกล้ศูนย์พันธุ์เพื่อช่วยชีวิตเด็ก
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น
ได้เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าเธอเห็นกับตา

ดูแลลูกของเธออย่างใกล้ชิดตลอดเวลา
และคอยห้ามปรามพ่อของเด็กไม่ให้ปีนลงไปช่วย
พร้อมกับดูแลลูกคนอื่นอีกสามคนด้วย
ขณะนี้ผู้ปกครองของเด็กชายคนนี้ปฏิเสธ

แต่นางมิเชลเกรกแม่ของเด็ก

ยืนยันว่าเธอดูแลลูกอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา
แต่อุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ
และเธอขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เร่งช่วยชีวิตเด็กชาย
พร้อมพูดถึงอาการของลูกชายด้วยนะคะ
ว่ามีเพียงแผลถลอกมีรอยฟกช้ำเล็กน้อยเท่านั้น
ซึ่งขณะนี้ก็กลับมาพักรักษาตัวที่บ้านแล้ว
อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากมีชาวเน็ตกว่า สองแสนคน
ร่วมกันลงชื่อเรียกร้องให้เอาผิดพ่อแม่ของเด็ก
ที่ประมาทเลินเล่อจนทำให้ฮารัมเบต้องตาย
ว่านายดีออนดิกระสันพ่อของเด็กชายคนนี้
มีประวัติอาทยากรรมหลายคดี
เคยก่อคดีลักทรัพย์ลักพาตัวบุกรุกค้ายาเสพติด
แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขาได้กลับตัว
เป็นพ่อที่ดีของลูกทั้งสี่คนและเป็นหัวหน้าครอบครัว
ขยันขันแข็งด้วยค่ะ